อาถรรพ์กันหน่อยอันนี้เป็นอาถรรพ์วิญญาณผีป่า
ที่ชาวบ้านที่จังหวัดชนบุรีเขาเชื่อว่าไปเกิดขึ้นกับเด็กหกขวบ
คือเด็กชายหกขวบเนี่ยเขาวิ่งขึ้นไปบนเขาไปตามหาหมาสองตัว
แล้วก็ตะเลิศหายไปบนเขาอะค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาเจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาร่วมสามชั่วโมง
สุดท้ายไปเจอเด็กนั่งอยู่หลังวัดนั่นเองนะคะ
แต่กว่าจะเจอก็ตกอกตกใจกันไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชุมชนบ้านเขาหิน
พื้นที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทีมกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชากว่า ยี่สิบ คน
ก็ไปช่วยเหลือไปตามหาน้องอาร์ต
น้องอาร์ตเนี่ยเป็นเด็กวัยหกขวบหลงป่าบนเขาหิน
ข้างวัดสันติศรีรีเขตนะคะเมื่อวานนี้

พบน้องอาร์ตอยู่ในป่าด้านหลังวัดพร้อมหมาสองตัว
ท่ามกลางความโล่งใจของญาติแล้วก็ชาวบ้าน
นางสาวิรัญญาทัศนิยมป้าของน้องอาร์ตเนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุน้องอาร์ตเนี่ยนะวิ่งเล่นอยู่กับน้องสาวห้าขวบ
จากนั้นก็วิ่งตามหมาขึ้นไปบนเขาหายไปนานไม่ลงมาสักที
ด้วยความเป็นห่วงเธอก็รีบแจ้งทีมกู้ภัย

บอกอีกนะคะว่าชาวบ้านในชุมชนต่างก็เชื่อเรื่องอาถรรพ์แล้วก็วิญญาณในป่า
เนื่องจากว่าหกปีก่อนหลานของอดีตเจ้าอาวาสหลงเข้าไปในป่า
หายตัวไป ห้าหก วันนะคะ ก่อนจะเดินออกจากป่ามาเองค่ะ หนูจุดธูปบอกแล้วแต่เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยมีจริงเพราะว่าชาวบ้าน
ความเชื่อ คือที่ไปเจอน้องหลังวัดเนี่ยอยู่หลังวัดสันติคีรีเขต

อาจจะเป็นอย่างที่สันนิษฐานกันหรือเปล่า

หลานชายของอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยออกจากป่ามาแล้วก็มาเล่านะคะ
ช่วงที่เขาหายไปเนี่ยเขาไปอยู่ในป่าก็บอกมีคนมาช่วยเหลือ
เห็นชาวบ้านขึ้นไปตามหาก็พยายามจะตะโกนเรียก
แต่ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินกระทั่งเดินออกจากป่ามาได้เอง
เหมือนน้องเนี่ยน้องก็เดินออกมาได้เองนะคะแล้วชาวบ้านก็ไปเจอ
นั่งอยู่หลังวัดนั่นเอง นักข่าวเองพยายามถามนะน้องก็ไม่ตอบ
น้องก็ร้องไห้ร้องห่มบอกว่าเห็นแสงบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็เดินเข้าไปก็ร้องไห้อยากกลับบ้านไม่รู้ว่ามีคนพาไปหรือเปล่า
ยังไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ ตกใจ